และหลังจากการประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ
ประธานสนชก็ยังไม่ได้มีการแถลงถึงขั้นตอนที่จะต้องทำหลังจากนี้นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดและรายละเอียดนะคะ
จากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอาคารรัฐสภาค่ะเชิญค่ะ หลังเสร็จสิ้นการอัญเชิญพระราชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบไปนะคะสมาชิกสนชก็ต่างแยกย้ายโดยไม่มีวาระการประชุมใดๆเพิ่มเติมค่ะ ค่ะสมาชิก
สนชก็ต่างแยกย้ายนะคะภายหลังการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นประธาน
ซึ่งได้เรียกประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นพิเศษ
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรชั่วคราว

เพื่อรับทราบการสืบราชสันตติวงศ์ตามที่คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ทราบค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะราชบัลลังก์ได้ว่างลงและพระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นพระราชทานไว้ ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด
ซึ่งคณะรัฐมนตรีนะคะจึงขอ แจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบและเรียกประชุมรัฐสภาและให้ประธานรัฐสภาเชิญพระราชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบไปค่ะ
วันนี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของไทยเมื่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้รับทราบแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์รัชกาลที่สิบ
หลังจากที่ย้อนไปเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะคะคณะรัฐมนตรีนายปรีดีพนมยงค์ได้มีมติเสนอไปยังพันตรีวิลาสโอสถานนท์ประธานวุฒิสภาซึ่งทำหน้าที่ประธานรัฐสภาขณะนั้นจัดประชุมรับทราบให้กราบ บังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชขึ้น ครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะ ค่ะต้องรอท่าทีหลังจากนี้นะคะว่าประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มีการแถลงขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้อย่างไรบ้างค่ะ
จริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวี